ก็เอาไปซื้อพันธบัตรซื้อทรัพย์สินซื้อที่ดินก็ว่ากันไป

มีคนเนี่ยขึ้นบ้านนะครับแล้วก็มาลักขโมยทรัพย์สินไป
จับได้แล้วฮะนะครับเพราะว่าที่มาขโมยของของเขาไปเนี่ย
แล้วเอาสมุดบัญชีเนี่ยไปถอนเงินเนี่ยได้เงินไปเนี่ยโอ้โห
เกลี้ยงบัญชีเกือบสามล้านนะฮะ สองล้านเก้านะครับผู้ชายคนนี้ครับ โอ้โหค่ะ
นี่เป็นเจ้าเบ่าป้ายแดงด้วยนะ โอ้โห
สพไทยเจริญที่ยะโสธรครับจับกลุ่มนายนิสิตไตรภูมิอายุยี่สิบสามปีครับ
เป็นผู้ต้องหาคดีรักทรัพย์นะครับไปลักทรัพย์จากบ้านในพื้นที่หมู่หนึ่งตำบลส้มผ่อ
อำเภอไทยเจริญจังหวัดยะโสธรนะครับบ้านหลังนี้เป็นบ้านของนายทองอ่อน
อนุกูลประชาอายุห้าสิบสี่ปีกับนางหมุดอนุกูลประชาอายุห้าสิบสามสองสามีภรรยา
สามีภรรยาคู่นี้เนี่ยเขาถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งงวดสิบหกกรกฎาคมปีสองห้า
ตอนนั้นถูกได้เงินสิบสองล้านนะฮะสองใบนะฮะได้เงินสิบสองล้านนะครับ
แล้วสิบเก้าตุลาคมที่ผ่านมาตำรวจได้รับแจ้งจากสามีภรรยาคู่นี้
ว่ามีคนร้ายเข้าไปลักทรัพย์สินในบ้านนะครับได้ไปหลายอย่าง
มีเงินสดจำนวนนึงมีสมุดบัญชีเงินฝากธนาคารต่าง
มีพันธบัตรรัฐบาลห้าเล่ม มีโฉนดที่ดินอีกสองใบเนื้อที่เก้าไร่กับเจ็ดไร่
เอาบัตรประชาชนของนางหมุดไปด้วย นะฮะนางหมุดฝ่ายภรรยาเนี่ย ค่ะ
ซึ่งเขาก็เป็นชื่อเจ้าของบัญชีอีกบัญชีธนาคาร
คนร้ายก็เลยเอาไปถอนเงินได้เงินไปสองล้านเก้า
คือถอนไม่ถอนเปล่าคุณเขียนมาสอนถอนแล้วปิดบัญชีให้ด้วย
นี่ฮะ โอ้โห ส่วนการตามจับกลุ่มนายนิสิตนะครับ ค่ะ
ผู้ต้องหาชุดสืบสวนของสพไทยเจริญก็ลงพื้นที่แกะรอยคนร้ายจนมีพยานกับ
แกะรอยต่อจนทราบว่ารถกระบะคันนี้ตามทะเบียนแบบนี้ที่ชาวบ้านเห็น มีนาย
นิสิตนามสกุลไตรภูมิเป็นเจ้าของรถนายนิสิตนี่เขาเป็นช่างไฟนะฮะ
แล้วเพิ่งแต่งงานกับหญิงสาววัยสิบเก้าปีเป็นชาวร้อยเอ็ดเมื่อสิบเจ็ดตุลาคม
แต่งงานสิบเจ็ดตุลาสิบเก้าตุลาเนี่ยไปขึ้นบ้านเขาเลยขโมยของไปนะฮะตำรวจก็ตามไปตามไปที่บ้านเจ้าสาวก่อนที่ร้อยเอ็ดเลยนะไปถึงเจอนาย
นิสิต นายนิสิตพอตำรวจมาเจอแล้วก็ถามว่าใช่หรือเปล่าเขาบอกไม่ใช่ ผมไม่รู้ไม่เห็นอะไรทั้งสิ้นเจ้าหน้าที่ก็เลยขอตรวจนะฮะพวกเอกตรวจกระป๋องกระเป๋าสัมภาระอะไรต่างๆไปเจอสมุดบัญชีธนาคารกับบัตรประชาชนของนางหมุดฮะ ค่ะ
เท่านั้นแหละครับ แน่นอน ก็เลยนำตัวที่สพทเจริญนี่ฮะหลักฐานนี่เลยครับ
บัญชีธนาคารบัตรประชาชนของเจ้าทุกข์เขามีหมดนะครับ
สพไทยเจริญก็เลยมารับตัวไปนะฮะตอนแรกก็ไปตามแม่ของนายนิสิตมาก่อนนะ
ให้ไปแสดงตัวนะเพราะว่านายนิสิตเนี่ยมันมีคำถามว่าอ้าวมีบัญชี
มีบัตรประชาชนของนางหมุด แล้วแบงค์เขาให้ถอนได้ยังไง นั่นน่ะสิ
นายนิสิตให้แม่แม่อายุหกสิบ ไปปลอมตัวแสดงตัวกับธนาคารว่าคือนางหมุด
ธนาคารเขาก็เลยเหมือนกับอ่าก็เลยให้ถอนเงินค่ะก็ถอนไปเลยสองล้านเก้า
เรื่องของธนาคารก็เดี๋ยวว่ากันอีกทีนึงแต่เนี่ยมันเป็นอย่างนี้
แล้วหน้าเหมือนในบัตรประชาชนเหรอหรือยังไง
ก็ไม่รู้เนี่ยฮะตำรวจก็เลยตามมาตามแม่ของนายนิสิตชื่อนางวันเพ็ญอายุหกสิบ
ก็ต้องโดนไปด้วยฮะนายนิสิตนี่โอ้โหตอนที่ถูกควบคุมตัวไปนี่
ภรรยานี่ร้องไห้โฮเลยเพิ่งแต่งงานคุณเขียนมาสอนเพิ่งแต่งงานเมื่อสิบเจ็ดตุลาคมนี่ฮะ
ภรรยาเนี่ยฮะ พ่อแม่นี่ร้องไห้กันหมดนะฮะ
ตำรวจก็ติดตามทรัพย์สินกลับคืนได้หมดนะครับ
เงินที่นายนิสิตเอาไปมันมัดจำรถกระบะ
นี่ไม่ใช่คันก่อเหตุนะ คันใหม่นะฮะ
ได้เงินมาเนี่ยไปซื้อคันนี้นะวางดาวไปสี่แสนสาม
นะฮะมีเงินที่ให้แม่ตัวเองไปอีกแสน
สี่สร้อยคอทองคำอีกสองบาทเงินสินสอดให้แม่เจ้าสาวไป
สองแสนเก้า สร้อยคอทองคำให้เจ้าสาวน้ำหนักสองบาท
แล้วไปเปิดบัญชีให้กับภรรยาที่แต่งงานหนึ่งล้านเก้าแสนบาท
มีเงินที่นายนิสิตเจ้าบ่าวป้ายแดงคนนี้แจกญาติญาติของเมียอีก
ญาติญาติของตัวเองอีกตำรวจไล่คืนมาได้หมด
ตอนนี้ขาดแค่ไม่กี่หมื่นบาท

ตำรวจสพไทยเจริญไล่จนได้นะครับ
ขณะที่ทางธนาคารนะฮะตอนนี้ก็
มาเยียวยาเรื่องที่เกิดขึ้นแล้ว
ก็บอกว่าเดี๋ยวจะฟ้องกลับเหมือนกัน
เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นของการกระทำของผู้ต้องหา

โอ้โหคือตามได้เนี่ยแต่ว่าโชคดีที่ขาดเงินอีกแค่ไม่กี่หมื่นนะ
จริง ที่ได้คืนเยอะเลยนะบางส่วนนะ บางรายนี่ไม่เจอทรัพย์สินเลยนะไม่ได้เลยนะ